เอาขยับมาต่อกันที่ข่าวของนางเอกสาวสวยน้ำตาลพิจักษณากันบ้างดีกว่านะ

คู่นี้เห็นน้ำตาลกับพี่ไผ่พาทิตเนี่ย

ว่าเรื่องของการแต่งงานเนี่ยเอาจริงพอถามมากกดดัน
กดดันจริงคนนั้นก็ถามคนนี้ก็ถาม
ถามว่ามีการพูดคุยกันไหมเรื่องแต่งงานมีค่ะ
แต่ว่ายังไม่ใช่ในปีสองปีนี้แน่นอน
เพราะว่าตอนนี้น้ำตาลเองก็มีโปรเจคที่ต้องทำอยู่
แล้วก็เป็นโปรเจคที่ใหญ่มาก

ก็เลยขอโฟกัสเรื่องนี้ก่อนดีกว่า

เข้าพิธีอุปสมบทไปแบบเงียบค่ะ
น้ำตาลก็บอกว่าก็เป็นความตั้งใจของเขา
อยากจะบวชทดแทนบุญคุณคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้ว
หลังจากที่เลื่อนมาเรื่อยค่ะ
ส่วนตัวดีใจนะแล้วก็ภูมิใจในตัวพี่ไผ่มากเลย
หลังจากที่บวชเสร็จก็เปลี่ยนจากเข้าป่า

พี่ไผ่เขาจะสายธรรมชาติอยู่แล้ว

ตอนนี้ก็เน้นเข้าวัดสวดมนต์เดี๋ยวไป
น้องน้ำตาลเล่าเรื่องพี่ไผ่ให้ฟังหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะอยากบวชทดแทนพระคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยอะไรอย่างนี้
เพราะว่าน้องชายพี่ไผ่ก็บวชไปแล้ว

อยากจะบวชมานานแล้วด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วตอนนี้มันเป็นช่วงระยะเวลาที่พอเหมาะพอดี
กดดันนิดนึงเพราะว่า
ด้วยระยะเวลามันก็ค่อนข้างนานสิบกว่าปีแล้วอะไรอย่างนี้
แต่ว่ายังไม่ใช่ภายในปีนี้สองปีนี้ยัง
ถามว่ามีการพูดคุยไหมมีการพูดคุยค่ะ
แต่ว่ามันยังไม่ใช่ภายในหนึ่งปีสองปีนี้
เพราะว่ามันยังมีโปรเจคที่ตานต้องทำ
โปรเจกต์ผ่านสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
หลังจากนี้ก็มีข่าวดีแน่นอนแต่งยังคะ
ยังเลยค่ะตอนนี้แต่งหญิงอยู่ค่ะ